แตงกวาเป็นผักที่ช่างแกะสลักนิยมสร้างสรรค์ให้เป็นรูปทรงของดอกไม้และใบไม้
โดยใบไม้ที่ทำจากแตงกวาในแบบพื้นฐานก็จะมีรูปทรงยาวรีเหมือนกับใบไม้
มีการจักขอบรอบนอกให้มีลักษณะเป็นใบเลื่อยตลอดรูปทรง ซึ่งช่างที่เพิ่งเริ่มทำจะหัดแกะสลักแบบนี้ก่อน
เมื่อมีความชำนาญมากขึ้นก็จะเริ่มแกะสลักเป็นใบพุทธตาล
ด้วยลักษณะของใบพุตานจะมีรายละเอียดของลวดลาย ซึ่งช่างต้องมีความพิถีพิถันในการจักขอบจากเส้นลายเซาะร่องเพื่อความสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน